ส่วนเรื่องของกีฬาแห่งชาตินะครับที่ปิดฉากลงไปเรียบร้อย
ที่จังหวัดเชียงรายก็มีการส่งไม้ต่อให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไปครับ
พิธีปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก เชียงไฮ้เกมส์ที่สนามกีฬากลาง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็มีนายวิรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธี
การแสดงในพิธีปิดครับเจ้าภาพเชียงรายจัดเต็มชุดการแสดงด้วยแสงสีเสียงตระการตาในโชว์ชุดอำลา ที่ชื่อว่ากี่ทอใจ ไหมเจียงไฮ้นะครับ
โดยมีแม่โบเรียวรัตนมณีพรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้านช่างฟ้อนแล้วก็นักแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายที่มาร่วมในการแสดงสะท้อนถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของเชียงราย
เป็นการจัดการแข่งขันที่เทียบเคียงกับระดับนานาชาติได้นะฮะ
เพราะเรา พยายามที่จะให้มีชนิดกีฬาก็ดีให้มีจำนวนนักกีฬาก็ดี
ให้มีระบบการแข่งขัน ระบบของ Sport Entertainment ระบบของ Sport Tourism นะครับ
ที่เข้ามาในท้ายที่สุดเนี่ยก็ในอนาคตนี่จะมีเป้าหมายสำคัญเพิ่มเติมเข้ามา
ก็คือเรื่องการที่เราจะ โปรโมทเรื่องอุตสาหกรรมกีฬานะครับ
จบจากกีฬาแห่งชาตินะครับก็จะมีการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่สามสิบหกต่อเนื่องครับ